ที่จังหวัดพยาวเนี่ยเหล่าบรรดา รุ่นปู่ย่าตายาย
เขาก็ต้องมาสอนเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมให้กับลูกหลานในช่วงปีใหม่ไทยแบบนี้นะครับ
นี่กำลังทำกันเลยเหล่าบรรดาเด็กเยาวชนเลยนะครับ
ที่ชุมชนบ้าน สรรคเจาะตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ผู้เท่าผู้แก่ในชุมชนนะฮะเขาเริ่มพาบุตรหลานเนี่ยมาทำนี่เลย

ไม้กำสี ไม้กำสี ไม้กำสี
คือจะอาจจะก๊าสีหรือกัมสรีแล้วแต่จะเรียกกันไป
เหมือนไม้ค้ำเหมือนไม้ค้ำอะไม้ค้ำ
น้องใบตองพูดถูกมันเป็นไม้ค้ำต้นสีหรือว่าต้นโพ
เขาจะทำเนี่ยในวันเป็นวันพญาวันหรือว่าปีใหม่เมือง
ถ้าชาวเหนือก็ปีใหม่เมือง นั่นแหละฮะ ใช่ไม้ค้ำกับไม้กำไง
เขาจะมารวมตัวกันทำแบบนี้ในวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีนะครับ
ตามความเชื่อทางชาวไทยล้านนานั่นเองคือเขาเชื่อกันว่าไม้กำสีเนี่ย
ไม้ที่รักษาค้ำจุนพระพุทธศาสนาเหมือนเป็นการค้ำจุนเกื้อหนุนชีวิต
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีอายุที่ยืนยาวนั่นเอง
ไปถามท่านนี้ดีกว่าคุณตาหารธรรโมอายุหกสิบเก้าปี
ก็เป็นชาวบ้านที่นั่นแหละฮะเป็นคนเท่าคนแต่ที่นั่นมีความสามารถทางด้าน
งานช่างด้านฝีมือที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมทางเหนือ
เขาเล่าว่าทุกปีเนี่ยลูกหลานนะที่ไปอยู่ที่ต่างจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นชนบุรีบ้างจังหวัดนครพนมบ้าง
เขาก็จะมากราบไหว้รดน้ำดำหัวตนเองในช่วงเทศกาลสงครานปีใหม่
หรือว่าปีใหม่เมือง ทุกปีก็เป็นประจำอยู่แล้ว
คุณตาเองก็จะสอนให้กับลูกหลานไปจนถึงลูกเขยรวมไปถึงลูกสะพ้าย
นะครับให้ทำขนมขนมอะไร ขนมจ๊อก ขนมอะไรคะ
คืออะไรคะ ขนมเทียน ก็คือขนมเทียนนี่แหละ
แต่เขาเรียกตามแบบคนล้านนาไงคนเหนือไงแล้วก็สอนตัดกระดาษทำลวดลายเพื่อติดไม้ค้ำสี
เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็สืบต่อสืบสารกันไปจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเอง
มันจะได้ไม่หายไปไงคุณผู้ชมฮะ แล้วในวันที่เขามารวมตัวกันนี่เห็นไหม ค่ะ
ใส่หน้ากงหน้ากากรักษาความสะอาดเป็นอย่างดี คืออันนี้เป็นคนในบ้านเดียวกันนะ
นึกออกไหมเขาก็รวมตัวกันใช้เวลาว่างตอนอยู่บ้านแบบนี้
สารศิลปะวัฒนธรรมคือมันก็เหมือนเป็นการที่ให้เยาวชน
คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ประเพณีของแต่ละท้องถิ่นด้วยคุณผู้ชม